บุกชิงทองอ้างแม่ป่วยหาเงินรักษา

คุณผู้ชมข่าวนี้พีคนะพีคตั้งแต่ต้นเลย
เอาต้นเรื่องก่อนต้นเรื่องคือแท็กซี่
ขึ้นปั๊บพี่ไปไหนอะ อ่า

ไหนพาผมตะเวนดูร้านทองหน่อย
พี่แท็กซี่จะจะเคาะรับเคาะไปด้วยหรือเปล่าไม่รู้นะเรื่องนี้
ถ้าใส่สั้นอย่างนี้ใส่แบบวัยรุ่นสวย ใช่ สวยดูดี ดูดีไหม

คนน้อยก็มุกเมื่อกี้เลยนะครับ

กล้องวงจรปิดร้านทองแถวลาดหลุมแก้วนะสิบโมงได้
จับภาพคนร้ายผิวคล้ำนะสวมเสื้อยืดสีเทากางเกงยีนมาขอทำทีซื้อทอง
ผู้ชายคนนี้ลองใส่ส่องกระจกวิ่งพลวดออกไปเลยครับคุณผู้ชมฮะ
คนในร้านนะครับลูกค้าก็จับเร็วจับเร็วโจรโจรโจรโจร
น้ำหนักนะครับสองบาทคุณผู้ชม

ให้มารับตัวนายชนะศักดิ์รัฐแรงหรือว่าพงศ์

ให้การบอกว่าพี่ผมเหมาแท็กซี่มาจากบางบัวทอง
ตะเวนหาตะเวนหาร้านทองอะ
คนน้อยพอคนน้อยปั๊บผมก็จะลงมือวิ่งราวนี่แหละ

เมื่อกี้พีคแรกนะพีคสองนะ
ส่วนสาเหตุแม่ผมป่วย
แม่ผมจะหาหมอยี่สิบสองเนี่ยผมไม่มีตังค์
ตำรวจบอกอ้าวโอเคถ้าสารภาพแบบนี้

โทรหาแม่หน่อยครับคุณตำรวจ
สารแม่อะ ไม่เคย

แม่มาหาหนูเลย

ตอนทุกข์ตอนทุกข์ใจ

ตอนนี้จนมุม

แม่ป่วยแต่เองทำตัวให้ดีก็พอแล้วดูแม่พูด
คือถ้าเกิดว่าแม่ป่วยแล้วลูกทำตัวแบบนี้แม่จะยิ่งป่วยหนักไปอีกไง
หนึ่งป่วยหนักสองแล้วอีกหน่อยใครดูแม่เนี่ย
ใครดูแม่เนี่ยตำรวจไม่เชื่อหรอกพูดมาเนี่ย
เพราะอะไรอะโอ้โหเคยเหมาแท็กซี่ไปทำมาแล้ว

อ๋อนี่เหรอ เออในราชหลุมแก้วเนี่ยนะครับ
ชุดสืบสวนอยู่ระหว่างตามจับตัวพอดีนะครับ
นี่แหละแล้วมาวิ่งราวทองซะตำรวจบอกขอบคุณครับ
คดีนี้นะครับโอ้โหก็แจ้งข้อหาวิ่งราวทรัพย

แล้วก็ขยายผลตรวจสอบคดีอื่นเพิ่มเติม

รับเคราะห์ไปด้วยเพราะพี่พาเขาตะเวน
ยังไงลองถามหน่อยคุณไปทำอะไร

นะครับการปฏิเสธผู้โดยสารแบบที่คุณสงสัยว่าเขาจะเป็นคนร้ายเนี่ย
นะครับกรมการขนส่งเขาไม่เอาความผิดพี่หรอก
นะครับถ้าแบบนี้เดี๋ยวพี่จะเคาะรับเคาะไปด้วยไง
ถ้าเขาลักทองเสร็จปั๊บวิ่งราวเสร็จปั๊บขึ้นแท็กซี่
แล้วพี่ออกตัว ไปอย่างเงี้ย พาเขาหนีเลย นะ อะระวังหน่อยพี่ ก็นั่นน่ะสิก็โอ้โห ใช่ เออ ใช่